เราไปต่อที่เรื่องของโจรสายมูก่อนหน้านี้เนี่ยเทพเจ้าน้ำรูปปั้นเทพเจ้าจีนคู่ที่ศาลเจ้านครพนมเขาถูกขโมยไป
เอามาคืนแล้วนะคุณผู้ชมแต่ล่าสุดโจรเนี่ยบุกเข้าไปไม่ได้ขโมยเผาซะเลย
ไม่รู้เผาทำไมแต่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ครับ
อ๋อนี่แหละแม่นแล้วแหละ นี่เดนี่เดจุดอีหลีเลย เออแม่นแม่นแม่นจุดแล้วก็เผาแม่นอีตานี่แหละ
เนี่ย เดินเข้าไปดุ่มเข้าไปในศาลเจ้าเผาเลย
เผาทำไมอะคะ เออเผาทำไมเทพเจ้าท่านเป็นรูปปั้นท่านไปทำไปทำอะไรให้คุณ
ใส่กางเกงขายาวเสื้อแขนยาวสีขาวใส่หมวกเดินดุ่มไปจุดไฟเผา
นะฮะคุณผู้ชมในศาลเจ้าพ่อหมื่นมเหศักดิ์หลักเมือง
หรือว่าสารเจ้าพ่อหมื่นนครพนมแล้วก็จุดไฟผามรูปปั้นเทพเจ้าจีนคู่
ชื่อว่าปึงเถากงมานะฮะเนี่ยไหม้แบบเนี้ยดูสินะฮะ
แล้วก็เดินออกไปหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อัดมากเลยเพราะว่าอะไรในสรรเจ้ามีกล้องอยู่แล้วนะฮะ
ก็ทำให้เครื่องแต่งองค์ทรงเครื่องของเทพเจ้าซึ่งเพิ่งจะมีการตกแต่งใหม่ให้สวยงามสง่างาม
เสียหายไปบางส่วนนะครับทีนี้รูปปั้นดังกล่าวเนี่ย
จะมีการประกอบพิธีบวงสวงไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เพราะก่อนหน้านี้โจรอะโจรสายมูเนี่ย
มาขโมยรูปปั้นเทพเจ้าจีนคู่ปึ่งเถากงมาไป
ออกไปแล้วก็ตำรวจเขาตามจับกลุ่มมาได้ได้ของกลางคืนมา
คนร้ายสารภาพก็เอาไปประกอบพิธีตามความเชื่อของเขา
คำถามคือแล้วทำไมไม่มาประกอบพิธีที่ศาลเจ้า
จะขโมยไปประกอบพิธีที่อื่นทำไม นั่นสิ
แต่ล่าสุดเนี่ยไม่รู้ตอนนี้สงสัยว่าน่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกัน
ซึ่งกลับมาเผารูปปั้นของเทพเจ้านะครับ
พฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
เชื่อว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ไปก่อเหตุเผารูปปั้นเจ้าพ่อคำแดง
เจ้าพ่อคำแดงเนี่ยอยู่ในศาลเจ้าพ่อคำแดงตั้งอยู่ในชุมชนหนองบึกท่า

ซึ่งชาวนครพนมเขาก็เคารพสัทธานะฮะ

แล้วก็มาก่อเหตุต่อที่ศาลเจ้าพ่อเมืองนครพนม
เป็นจุดที่สองในวันเดียวกันคือยี่สิบแปดธันวาคม
ตำรวจคาดว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกัน
ชาวบ้านเอ่ยตำรวจเอ่ยเชื่อว่ามือดีที่มาก่อเหตุเนี่ย
น่าจะเป็นกลุ่มคนที่แบบเป็นสายมู
เรื่องศัยศาสตร์ชอบลองของลองวิชา
หรือว่าพวกแบบอันนี้ก็คิดว่าเป็นโรคจิตหรือเปล่า
ไปสร้างความปั่นป่วนป่วนเมืองหรือเปล่านะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบภาพ

แล้วก็จะมีการหามาตรการป้องกันอีก
เพราะว่าไม่รู้ว่าคนร้ายเขาจะไปก่อเหตุที่ไหนอีกหรือเปล่า

คือเท่าที่คุณก๊อฟสรุปมาคือ สี่ห้า ครั้งแล้วนะ
ก็คือไปอะไรคุณจุดไฟเผาเทพเจ้าจีนคู่ใช่ไหม

ขโมยรูปปั้นเทพเจ้าจีนคู่นั้นใช่ไหม
เผารูปปั้นเจ้าพ่อคำแดงใช่ไหม
แล้วก็สี่ไปก่อเหตุที่ศาลเจ้าพ่อหมื่นนครพนม

มีมือมืดป่วนหนักเผาอีกจุดหนึ่ง
ก็คือสารอัญญาพระชัยของนครพนม

ใช่ฮะเท่ากับ ห้าจุดห้า ครั้งแล้วนะฮะ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำงานเต็มที่นะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าคนนี้เขาไปอะไรวะตะเวนเผาอะไรยังไงอีกนะฮะ